มาดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นเรื่องของความรักที่ตกลงกันไม่ได้
ปรากฏว่าก็ไปสร้างเรื่องที่ตกอกตกใจที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
สาธิตชื่อดังย่านอโศกนะคะในเพจของเจ๊ม้อย วี พลัส ค่ะ
โพสต์เรื่องของผู้หญิงคนนึงนะคะแค้นอดีตสามี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ปรากฏว่าบุกไปแล้วไปราดน้ำมัน
เผารถจักรยานยนต์นะคะในอาคารจอดรถของโรงเรียน
รถคันอื่นๆเสียหายไปหกคันค่ะคุณผู้ชม ฮะ
ให้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือกล้องเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ชัดมากเลยนะคะ
ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผารถ นี่ดูแล้วเหมือนเธอจะโดนไฟลวกไปบ้างเหมือนกัน
โอ้โหแต่ว่าใจเด็ด อันนี้คือตั้งใจเลยอะเอาน้ำมันมาแล้วก็ราดลงไปนะคะ
เนี่ยค่ะรถเป้าหมายคือรถของอดีตสามีนะคะ
จอดอยู่ที่ชั้นสามในโรงเรียนสาธิตย่านอโศกซอยสุขุมวิทยี่สิบสามเขตวัฒนากรุงเทพ
ราดลงไปทั้งคันเลยนะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็จุดไฟแล้วไม่ได้จอดอยู่คันเดียวอะ
เขาจอดเรียงกันมันก็มีรถของคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจสนทองหล่อก็ไปพร้อมกับรถดับเพลิง
แล้วก็หน่วยป้องกันบรรเทา สาธารณภัยกรุงเทพเลย ค่ะ อ้าว ไอ้ที่ ข้างๆโดนหมดเลยนะครับ
โดนหมดทั้งหมดอะหกคันที่เจอไปด้วยเนี่ยนะคะ
หกคันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยนะคะเนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องมาตรวจสอบภาพนี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะพบว่าเอาน้ำมันมาราดรถคันนี้
จุดไฟแล้วไฟมันก็ลามไปติดคันอื่นนะคะคือคือดูก็รู้แล้วมันก็ต้องติดอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจก็ไปสอบถามเจ้าของรถต้นเพลิงคันนี้เลยนะคะ
ซึ่งทำงานอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะก็ให้การบอกว่า
คนในกล้องเนี่ยก็คืออดีตภรรยาของเขานั่นเองเพิ่งเลิกกันไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
เขาสันนิษฐานว่าอดีตภรรยาคงจะโกรธแค้นที่เลิกกันก็เลยมาทำแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ไปโรงเรียนนี้ค่ะ
ไปถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็บอกว่าตอนนี้ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ขณะที่ตำรวจสนทองหล่อบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐาน
ออกหมายจับผู้หญิงคนนี้ค่ะเพื่อที่จะติดตามตัวมาสอบสวนแล้วดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะอย่าลืมว่าคนอื่นเนี่ยก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะหกคันสำหรับรถจักรยานยนต์ที่โดนไฟในครั้งนี้ไปค่ะ